ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้เป็นความคืบหน้า
จากเหตุการณ์ที่มีคนร้ายไปขับรถกระบะ
แล้วก็ปาดหน้ารถจักรยานยนต์ของนักศึกษาคู่หนึ่ง
มีการใช้ปืนยิงนักศึกษาชายที่เป็นคนขับจนบาดเจ็บ
และยังฉุดผู้หญิงที่เป็นคนซ้อนท้าย
ข่มขืนแล้วก็ทิ้งไว้ที่ป่ากลางทาง
พื้นที่จังหวัดสกลนครตั้งแต่ สิบสาม กุมภาพันธ์เนี่ยนะคะ
ล่าสุดศาลจังหวัดกาฬสินธุ์ออกหมายจับผู้ที่ก่อเหตุแล้วค่ะ
หลังจากที่ชุดสืบสวนแกะรอยคนร้ายได้จากกล้องวงจรปิด
และยึดรถกระบะที่ใช้ก่อเหตุมาตรวจสอบด้วยนะคะ
พลตำรวจตรีมนตรีจรัสพงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูธร

สารจังหวัดกาฬสินธุ์อนุมัติหมายจับนายทิศนุโถนารัตน์
ชิดอายุยี่สิบเก้าปีแล้วในข้อหาพยายามฆ่า
ข่มขืนใจผู้อื่นโดยมีอาวุธ
พาอาวุธปืนไปโดยไม่ได้รับอนุญาต
และก็ข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่น

ทางชุดสืบสวนนำหมายไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งในตำบลนาทัน

หมายเลขทะเบียนบ่อใบไม้ยอยักษ์แปดห้าหกศูนย์กาฬสินธุ์
ที่ปรากฏอยู่ในภาพวงจรปิดมาตรวจสอบ
ส่วนตัวนายทิศนุไหวตัวทันหลบหนีไปได้นะคะ
ก่อนหน้านี้ชุดสืบสวนตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ในจุดที่เกิดเหตุที่อำเภอนามมนต์จังหวัดกรสิน
ก็ตรวจสอบไปตามถนนสายกรสินสกลนครครับ
พบรถกระบะต้องสงสัย

แล้วก็มีการถอดป้ายทะเบียนออกด้วยนะครับ
หลังก่อเหตุก็มีการติดแผ่นป้ายทะเบียน
แล้วก็ขับรถกลับเข้าไปที่บ้านพัก

จากการตรวจสอบลายนิ้วมือแฝงแล้วก็หลักฐานภายในรถ
ก็มีการพบคราบอสุจิ
เส้นผมขนเพชรแล้วก็เอกสารบางส่วนครับ

กระบาดคันที่ตรวจยึดได้นั้นเป็นรถของคนร้ายที่ใช้ก่อเหตุจริงครับ
และนี่แหละค่ะจากการไปตรวจสอบประวัติก็พบว่า
เป็นสมาชิกกลุ่มรถซิ่งและคนในพื้นที่
ซึ่งรู้จักกันในฉายาชิดสายเบิร์น
เบื้องต้นนะคะได้แบ่งชุดสืบสวนออกเป็นสามสาย
เพื่อเร่งไล่ล่าคนร้ายที่คาดว่าจะหลบหนีไปกบดาน
และก็ประสานในพื้นที่ต่างๆเพื่อสกัดจับคนร้าย
ตามเส้นทางที่มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานครด้วยค่ะ

การมาเก็บภาพเก็บอะไรต่างๆเก็บหลักฐานต่างๆเนี่ย ก็คงไม่ไม่ไม่ไม่ผิดคันนะแน่นอนนะฮะ
ตอนนี้ยังไงก็แล้วแต่นะครับขอเรากำลังตามตัวผู้ต้องสงสัยอยู่นะครับ
เพื่อได้มาแล้วเนี่ยจะได้ความกระจ่างมากกว่านี้
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นผลงานครึ่งหนึ่งแล้ว
ก็คิดว่าจะได้ตัวนะครับเพราะเราทำมาเต็มที่อยู่แล้ว
ภาวนาว่าให้เขา ได้มีสิ่งอย่างนี้ที่เราสามารถจะตามได้ตรงนี้
ส่วนเรื่องอาการของนักศึกษาชายที่ถูกคนร้าย
ใช้อาวุธปืนยิงที่ใบหน้าแล้วก็บาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะคะ

แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะให้ปากคำกับทางพนักงานสอบสวนได้นะคะ